ทั้งติดและตายนิวไฮทะลักทลายอีกครั้งหนึ่งแล้วฮะ
ทะลุเข้าไปสองหมื่นแล้วฮะ
หมื่นสองร้อย รายตายก็นิวไฮเหรอ

นี่คือเหตุการณ์ล่าสุดของสถานการณ์โควิดนะครับ

เพราะว่าอยากจะให้ดูโพสต์สั้น

เป็นโพสต์เศร้าของหนุ่มคนหนึ่ง

ภรรยาเขาโพสต์ข้อความมาหาสามีเขา
ก่อนที่ภรรยาจะจากไปตายเพราะโควิดฮะ
เป็นข้อความสุดท้ายจากภรรยา

ขอโทษนะที่ทำให้ไม่ได้เห็นหน้าลูก

ตั้งท้องลูกอยู่แล้วเพิ่งแต่งงานกันไม่นานเอง

เจมส์ทิติวัฒน์เลิศรัตนโมลี

โควิดพรากชีวิตภรรยาไป
พร้อมกับลูกในท้องชาปนกิจไปแล้ว
เผาศพไปแล้วตั้งแต่สองสิงหาคมที่ผ่านมา
นี่คือข้อความสั่งเสียถึงคนที่เป็นสามี

ขอโทษนะที่ไม่ได้อยู่พร้อมหน้าลูก

และถ้าหากจะมีครอบครัวใหม่ขอให้เลือกคนดี
หวังว่าชาติหน้าถ้าเป็นไปได้

ไม่อยากจากไปแต่มันห้ามกันไม่ได้จริง
นี่คือข้อความสุดสถานหัวใจ
มีคนแชร์ข้อความนี้เยอะมากมายเหลือเกิน

พรากชีวิตผู้คนเนี่ยล้นหลามเหลือขนาดจริงๆฮะ